ค่ะนะฮะเพจดังเอามาลงไว้เหตุเกิดที่อุดรธานีค่ะ
แฟนเก่าเอาอีดาบมาฟันหน้าแฟนใหม่ อุ้ย
แล้วคนเจ็บนี่สาหัสเลยนะเพราะเป็นแผลชะกันหลายแผลอยู่บนใบหน้า
นะฮะตอนนี้อาการโคม่าแล้วต้องการเลือดกรุ๊ปบีเป็นการด่วนครับ
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะผู้ก่อเหตุเข้ามาแล้วนะครับ
เราทำลูกศรสีแดงนะฮะให้คุณผู้ชมเห็นนะครับ
นี่แหละครับภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพตอนตีสามสี่สิบเก้านาทีของหนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
ขณะที่นายแคปหมูนะฮะอายุสิบเจ็ดปีเป็นนามสมมุตินะกับนายต้นอายุสิบหกปี
กำลังเดินขึ้นไปบนหอพักแห่งหนึ่งที่ชั้นสี่นะฮะแคปหมูเนี่ยคนเดินนำสวม
สวมหมวกสีดำคนเดินตามเนี่ยรออยู่หน้าห้องคือต้น ในกล้องวงจรปิดจะปรากฏภาพนะครับ
แคปหมูเนี่ยในมือถือถือตาดาบยาวนะดาบยาวเลยเปิดประตูห้องเข้าไป
ตอนจะเปิดห้องเข้าไป เข้าไปแล้วครับ นะฮะวรวุฒิหรือโอเนี่ยนอนหลับอยู่ในห้องนะครับ

แล้วก็เดินออกมาโดยมีต้นเนี่ยต้นต้นยืนอยู่เป็นต้นดูต้นทางนะฮะ จากนั้นก็เดินลงจากหอพักนะครับ แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปนะฮะเอาลองดูคลิปวงจรปิดอีกทีครับ
ฮะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครับ
นายโอคนเจ็บเนี่ยเดินออกจากห้องนะฮะ
แล้วเดินลงมาจากชั้นสี่นะครับ
แล้วเลี้ยวขวาออกไปปากซอยแล้วก็มีพลเมืองดีไปเจอ
ก็เลยนำส่งโรงพยาบาลอุดรธานี
ขณะนี้ในโอเนี่ยฮะในโอโดนฟันหน้าเนี่ย
นี่ครับคุณผู้ชมดูสิฮะ นี่เราเราบรรเทาความหวัดเสียวด้วยการย้อมสีให้แล้วนะฮะ
ฟันยับเลยนะคะเนี่ย คิ้วซ้ายโหนกแก้มซ้ายคางขมับซ้ายแล้วก็ลำคอน่ะโอ้โหเสียเลือดเยอะเลยครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้นะครับถูกเผยแพร่โดยเพจดังนะครับหลังจากนางสาวมิ้นนะฮะเป็นนามสมมุติเหมือนกันนะอายุสิบแปดปี
เป็นแฟนสาวของไดโอคนเจ็บเนี่ยเป็นคนส่งเรื่องมาเผยแพร่เพราะว่าหลังเกิดเหตุนายแคปหมูกับนายต้นเนี่ยหนีไปแล้ว
นางสาวมิ้นเล่าบอกว่าห้องพักที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องของเธอช่วงเกิดเหตุเธอกับเพื่อนก็นั่งดื่มกันอยู่ที่หอพักของเพื่อนอีกแห่งหนึ่งนะฮะ
จากนั้นในโอแฟนของเธอเนี่ยก็โทรศัพท์มาหาเธอบอกว่าให้มาเอากุญแจหอพักกับเธอเพื่อให้โอเนี่ยกลับไปนอนก่อนเพราะว่าโอเมามากแล้วส่วนเธอดื่มกับเพื่อนต่อ
เธอคาดว่าแคปหมูเนี่ยแคปหมูแฟนเก่าเนี่ยคงได้ยินนะฮะเพราะดื่มอยู่อยู่อีกวงหนึ่งก็เลยตามนายโอไป
ประกอบกับนายโอดันไม่ได้ล็อกห้องนะก็เลยถูกบุกเข้าไปทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
สันนิษฐานว่าในแคปหมูเนี่ยน่าจะหึงหวงเธอแหละเพราะว่าเธอเลิกกับนายแคปหมูได้สามสัปดาห์นะฮะ
อยากจะถามนายแคบหมูว่าทำไมทำแบบนี้นะตั้งใจจะไปทำร้ายเอาชีวิตกันเลยเหรอนะฮะ
เธอเสียใจเพราะก่อนหน้านี้ในแคปหมูก็ไม่เคยแสดงนิสัยก้าวร้าวให้เธอได้เห็นครับ
เลิกลาก็สามอาทิตย์สี่อาทิตย์เดือนนึงเลยค่ะมันเลือดเย็นมากอะ มันทำใจไม่ได้พี่แบบเขาทำเขาทำเกินไปอะ ถ้า
ตัด น่าจะเป็นช่วงใบหน้าแล้วก็คอนะคะเพราะว่าเขาฟัน ฟันแบบ แค่ย้ำจุดจุดใบหน้าอย่างเงี้ยเลย
นางปรางใจนาวดีอายุห้าสิบสี่ปีเป็นแม่ของโอฮะโอคนเจ็บอะ
แม่เล่าทั้งน้ำตาลงแม่ใจสลายใจสลายเลยนะฮะ
พอโรงพยาบาลอุดรธานีโทรมาแจ้งข่าวแม่ตอนตีห้าแม่ตกใจมาก
ก็เที่ยงคืนลูกยังแชทไลน์มาบอกแม่อยู่เลยว่าจะไปนอนห้องพี่อีกคนนึง
แม่ก็เตือนกลับไปว่าแม่เป็นห่วงนะอย่าไปนอนมั่วนะลูกนะ
ไม่คิดว่าจะถูกผู้ชายคนนี้นะฮะจะมาทำร้ายแบบนี้มันอำมหิตเกินไป
ตั้งใจถือมีดมาฟันหน้าลูกแม่ตอนนอนหลับเนี่ยใจคอทำด้วยอะไร
ปกติโอเนี่ยนะนิสัยดีตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน
จริงแล้วหนึ่งเมษายนเป็นวันเกิดของแม่
โอก็นัดกับแม่ว่าจะซื้อครีมทาหน้าให้แม่เป็นของขวัญ
วันเกิดนะฮะแม่ปรางใจยังช็อกอยู่คุณผู้ชมนะฮะเพราะแม่
รักโอมากเขาคือลูกชายคนเดียวหมอให้แม่ดูบาดแผลแม่เป็นลม
ล้มพับไปเลยครับนะฮะเพราะมันโอ้โหน่ากลัว หลังเกิดเหตุแม่
ปรางใจเข้าแจ้งความที่สพเมืองอุดรธานีแล้วนะครับซึ่ง
วันนี้นะครับแม่แล้วก็นางสาวมิ้นก็เข้าให้ปากคำกับ
ร้อยเวรเจ้าของคดีที่สพเมืองอุดรธานีฮะ จังหวะ
นั้นเองคุณผู้ชมแม่ของนายแคปหมูก็พาลูกชายกับ
ในต้นมาพบตำรวจพอดีเลยพอแม่ปรางใจเห็นในครับ
หมูปรีเข้าไปถามทั้งน้ำตาถามว่ายังไงลองฟังดูฮะ

นายแคปหมูทำยังไงอะนายแคปหมู
ขอโทษแม่ของโอฮะบอกว่าที่ทำลงไปตอนนั้น
จะไปเอาเสื้อที่ห้องนางสาวมิ้นนะฮะ

แต่พอเปิดประตูเข้าไปเห็นนายโอนอนอยู่บนเตียง
รับไม่ได้โมโหมากก็เลยก่อเหตุครับ
ที่เห็นตั้งใจว่าจะไปเอาเสื้อผ้าครับ

บ่รู้จักกันบ่
ไม่รู้จักครับบ่รู้จักเลยครับ
ก็เป็นความโมโหครับผม
ที่เห็นสภาพแบบนั้นครับรับไม่ได้ครับ
ที่เห็นเขานอนอยู่ในห้องครับผม
จากนั้นแม่ของนายแคปหมูเนี่ยนะฮะ

หลังจากนี้ผู้ก่อเหตุจะต้องรอสหวิชาชีพนะครับ

แล้วก็สอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

อายการศาลเยาวชนจังหวัดอุดรธานี

คนเจ็บนะครับแจ้งว่าโรงพยาบาลอุดรธานี

ผ่าตัดไปช่วงทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนี้นะครับ

เลือดกรุ๊ปบีแต่แม่ปรางใจ

แม่ปรางใจฝากผ่านไทยรัฐทีวีนะครับ

เลือดกรุ๊ปบีแล้วอยู่ใกล้โรงพยาบาลอุดรธานี